เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถค่ะ
จะเห็นเลยว่ามีรถคันหนึ่งกำลังขับอยู่ดีมีผู้ชายเดินขึ้นมาจากบริเวณร่องน้ำ
กลางถนนนะคะครับเดินขึ้นมาแล้วก็สภาพคือไม่ใส่เสื้อนะ
เดินโซซัดโซเซคล้ายคนเมาแล้วก็ตัดหน้ารถเดินข้ามถนนไปอย่างนั้น
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นรถเขาเกือบเบรกไม่ทันนะคะ
นี่ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าวิไลลักษณ์สิริเจริญพาณิชย์เป็นคนโพสต์นะคะ

กับสามีกำลังเดินทางจากอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ทำธุระที่อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี

จุดที่เกิดเหตุก็คือบนถนนมิตรภาพ
เขตพื้นที่อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชศรีมานะคะ

พอแซงมาปุ๊บคนตัดหน้ารถคันหน้า

รถเธอเองเนี่ยที่ขับตามหลังมา
ก็ต้องเบรกเพื่อจะได้ไม่ชนรถคันหน้า

เพื่อไม่ให้ชนคนที่ข้ามถนนมา

ที่ทุกคนปลอดภัยไม่มีใครเป็นอะไร

ก็เพื่อเตือนภัยนะคะใช้รถใช้ถนนต้องระวังจริงค่ะ
การเดินข้ามถนนที่เป็นถนนใหญ่แบบนี้ก็ยิ่งโอ้โหต้องระวังมากนะคะ
ครับแล้วก็เดินเดินคือเดินช้าเขาไม่ได้วิ่งหรอก
แต่แบบเดินแบบไม่ได้กลัวรถนะคะ